มาดูประเด็นดราม่าของการเลี้ยงลูกกันหน่อย
ช่วงนี้แหมเรื่องนี้แบบหลายบ้านเหลือเกิน

ว่าบ้านฮารุเองรวมถึงบ้านนี้ด้วยคุณ
ต้องเรียกว่าอะไรนะคนเป็นห่วงเกินอัตราอะไรอย่างนี้
คือจริงหลายคนก็เป็นกังวลแหละว่า
น้องเนี่ยลูกของคุณพลอยจินดาโชธนะคะ
ก็เลยเกิดว่าไปตีพี่เลี้ยงเข้า

นุนให้ลูกมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะคะ

เธอเองก็มีการตักเตือนลูกแล้วว่าทำแบบนี้มันดีไม่ดียังไงนะคะ
ส่วนหลายคนมองว่าที่หลานเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าน้องชายนั่นแหละ
น้องชายของคุณพลอยก็คือคุณชรจินดาโชธ
ชอบตามใจหลานจริงหรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังคุณพลอยค่ะ
เขาก็หงุดหงิดเพราะว่าไอ้หมวกกันน็อกของพลอยไปรัดเขาแน่นแล้วมันดันแก้มเขาขึ้นมา
แล้วขาเขาก็เหมือนจะล้มมาชี้ไปคนละทาง
เลี้ยงก็เข้ามาประคองมือเขาจะแบบพั่วเหมือนจะแบบปัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เสร็จแล้วพลอยก็ถ่ายพอถ่ายเสร็จปุ๊บพอเห็นตรงนี้ปุ๊บพลอยก็เลยตัดเลย
พลอยก็แบบที่ดีไม่ทำอย่างนี้นะลูกอย่างนี้ไม่ให้ทำนะ
แต่ว่าวีดีโอนี้พลอยรู้สึกว่าไม่ได้ตัดเท่านั้นออกเอาลงไอจีไปเลย
เพราะว่าพลอยชอบมันคือลูกเราอะค่ะ
ประเด็นที่ลงมันไม่ใช่มันเป็นจังหวะที่แบบสนุกตลก
ที่เด็กคนหนึ่งพยายามจะหัดเล่นกีฬาเหมือนพี่สาวเขา
ลูกเราเขาก็เราก็สอนดีทุกคนในบ้านอบรมดี
แล้วก็เด็กความเป็นธรรมชาติของเขา
เราไม่สามารถควบคุมอะไรหลายอย่างได้เขาก็แสดงตามที่เขารู้สึก
แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราเป็นแม่หลังจากถ้ามันมีอะไรที่ไม่ดี
เราสอนเขาหรือเปล่าเราอบรมแล้วแก้ไขแล้วเขาทำตัวดีขึ้นไหม
ตามใจไหมเขาชอบคอนเป็นคนชอบแบบเอาของเล่นแบบเอามาล่อ

ลูกบ้านใครก็มีลักษณะการเลี้ยงที่แตกต่างกันออกไป
อย่างที่คุณกายพูดไว้ก่อนหน้านี้

ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบในการเลี้ยงลูกในแบบเขาก็ไม่ต้องทำตาม

ลูกใครลูกมันต่างคนก็ต่างรักลูกของตัวเอง